คุณผู้ชมคะมาต่อเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
พระรามสองสยองต่อเนื่อง

แล้วจ้าพระรามสองสยองอีกแล้วสยองในรูปแบบไหนลองดูหน่อย
ค่ะ บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยัง อื้อหือ รถเป็นดาเมเชียนเหรอ เออ ไม่ใช่ขี้นกค่ะ แต่น้ำเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ขี้นกนะ
มันต้องเป็นน้ำปูนซีเมน เออหยดมาใส่รถแบบ โอ้โหน้ำปูนเหรอ
นี้ถ้าเกิดเป็นรถคุณ

แบบนี้ใจรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสิคะอยากรู้ ถามข้างๆนู่นถาม
ข้างรถสวยถ้าโดนแบบนี้เป็นไงดอมเอ้ย มันจะกินเนื้อสีรถอะเด็กมันต้องทำสีใหม่ไหมเนี่ย
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สองที่ผ่านมาค่ะ
ก็แน่นอนแหละเส้นหลักที่ต้องผ่านเลยก็คือพระรามสอง
ทีนี้จุดตรงนั้นเขากำลังก่อสร้างซ่อมถนนเขาเรียกว่าถนนอะไรนะ
เจ็ดชั่วโคตรเหรอไม่รู้จักเสร็จจากสิ้นสักที
น้ำแข็งเขาเรียกพระรามสยอง ไม่ใช่พระรามสองแล้วใช่ไหม
ทีนี้ค่ะสิ่งที่เจอคือน้ำปูนกระเด็นจากพื้นที่ก่อสร้าง
สาดเข้ามาตรงรถแบบนี้ค่ะ ทีนี้ต้องจอดรถข้างทางเลยนะอืม
เพราะว่ามันเปื้อนเป็นจุดตั้งแต่กระจังหน้ากระจกหลังคาตัวรถด้านข้างหมดเลยอะค่ะ
แล้วเอารูปมาแชร์บอกว่าพระรามสองเล่นเขาให้แล้วครับ
ใครจะรับผิดชอบเอาจริงนะเหตุการณ์นี้น้ำแข็งก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์เหมือนกัน
หลายคนบอกว่าเคยเจอกรณีแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ที่พระรามสองนะ
หมายถึงเวลาที่แบบว่าก่อสร้างทำน้ำปูนกระเด็นใส่เนี่ย
ต้องบอกประกันของเราให้ไปคุยกับทางผู้รับเหมา
แล้วก็จัดการไปเรียกกับผู้รับเหมาให้เคลมได้เลย
อันนี้คือสิ่งที่คนที่เขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เขาบอกว่าถ้าก็เป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปคุยเอง
ให้ประกันไปจัดการไปจัดการเคลียร์นะคะ
แต่ทีนี้พอพูดถึงพระรามสองย้อนเล่นไหม
ลองดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะที่มันเคยเกิดขึ้น
เป็นคราวเอาไล่มาตั้งแต่ปลายกรกฎา
ตอนนั้น ยี่สิบแปด กรกฎาก็น้ำปูนหยดใส่รถ
อันนี้มีแล้วก็ดูค่ะคุณผู้ชมหนึ่งสิงหา
อันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะที่คานปูนเกือกม้าถล่มลงมา
มาอีกห้าวันหกสิงหาค่ะ
ขับเก๋งผ่านแล้วโดนน้ำปูนกระเด็นใส่รถ
สิงหาที่พี่เบิร์ตบอกไงน้ำขังอยู่ในผ้าใบหล่นใส่
แล้วเนี่ยสองกันยาหนุ่มคนนี้โดนน้ำปูนหยดใส่
โอ้โหเอาไงอะคือต้องอ้อมเหรอ
ถ้าเกิดว่าจะไปลงใต้จะต้องไม่ผ่านพระรามสองอย่างนี้เหรอ?
แล้วก็ไปออกทางนู้นเหรอ?
ตราบใดที่ที่พี่น้ำแข็งเรียกอะ

มันก็จะยังเกิดแบบนี้ซ้ำอยู่
คือไม่ใช่เดี๋ยวเอาอีกแล้วเดี๋ยวอีกแล้ว
ไอ้สามคนนี้แล้วจะไม่ให้ทำเหรอถนน
ทำครับแต่ท่านต้องป้องกันให้ดี
เออ เออ นี่แหละ
โอ้โหต้องให้ชาวบ้านลำบากขนาดนี้เลยเหรอ